คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ไปดูวินาทีการช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือเขาเหมือนกับมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะ
ไม่รู้นึกยังไงอะเอากุญแจไปล็อกอวัยวะเพศของตัวเอง
แล้วน่าจะติดอยู่สองสามวัน เอาไม่ออก ครับ
ก็เดือดร้อนกู้ภัยก็ต้องมารีบมาช่วยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมคะ ภาพนี้ต้องสังเกตดีหลายอย่าง
ครับ โอ้โห เมื่อกี้คือฟังเสียงแล้วผมทั้งทั้งเสียวฟันแล้วก็พอฟังพี่มิ้วเล่า
เสียวท้องน้อยไปด้วยเลย คือเสียงมันน่าหวาดเสียวใช่ไหมน้องคิง
คือทางมูลนิธิร่วมกับตันยูใช้อุปกรณ์ตัดแม่กุญแจออกจากอันทะของผู้ชายคนนี้
เขาอายุสามสิบมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตเพราะว่าไปเอาแม่กุญแจสแตนเลสล็อกเอาไว้
ที่อันทะใต้อวัยวะเพศจนบวมเป่ง แล้วน่าจะอยู่แบบนั้นมาสักสองวันได้แล้ว
ญาติก็ช่วยพากันส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตัดแม่กุญแจออกใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
แต่คุณผู้ชมอย่างที่มิ้วบอกว่าภาพนี้ต้องสังเกตดีก็เพราะว่าไอ้มุมหนึ่งเราก็หวาดเสียว
ทั้งเสียงทั้งอะไร แต่คุณผู้ชมสังเกตไหม อ่าดูมือผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะระหว่างที่เราหวาดเสียวแทนเขาอะ
นี่ เขาเคาะนิ้ว
เหมือนแบบชิลเลยเนอะสบายอย่างนี้เหรอ?
ในขณะที่พวกเรานี่คือนั่งเกร็งลุ้นแทน
แต่มิวก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาอาจจะแบบพยายามทำสมาธิก็เลยทำกระดิกมือแบบ
ไม่ให้แบบกลัวหรือเปล่า
หรือบางคนก็มองว่าทำไมเขาชิวจังเลย

แต่สุดท้ายก็คือช่วยได้นะคะปลอดภัยดี
คุณหมอก็กำชับให้ญาติดูแลอย่างใกล้ชิด
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะครับ
โชคดีว่ารอบนี้ช่วยทันไงฮะเกิดช่วยไม่ทัน นี่อันตรายเลยนะครับ ค่ะ